เลิกดีนะคะเป็นเลขมงคลเหมือนกันค่ะ

ขอพรองค์ปู่ศรีสุโธแล้วก็องค์ปู่พญาศรีสัตนคราช
ตามภาพที่เห็นเลยอันนี้คือศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นพิธีบวงสวงครั้งแรก
คือจัดใหญ่จัดเต็มแล้วต้องบอกเลยนะคะ
ที่ฉันไปมาคุมหน้าหน้าทองตอนนี้คือดังมาก
ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นชาวจีนเดินทางมา
เขามาขอเรื่องธุรกงธุรกิจแล้วมันได้หมดไง

อย่างที่บอกไปเลิกดี สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที

พร้อมด้วยคนที่มีจิตศรัทธาต่อองค์พญานาคค่ะ
มารวมตัวกันบอกคับข้างเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวพญานาคเนี่ยค่ะคุณธัญญาสยามเนี่ย
นะคะหรือว่าจะเป็นพระเอกช่องเจ็ดคุณบิววรพลค่ะ

ที่แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดนางรำ
พร้อมจะบวงสวงถวายพ่อปู่พญานาค

ก่อนถวายเครื่องบวงสวงนะคะหลังจากนั้นเลิกดีอีกแล้ว
นาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะเลิกเจริญมหาลาบค่ะ
น้องการ์ตูนพร้อมด้วยนางรำทั้งหมดทั้งมวลตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
ก็เข้าสู่พิธีรำบวงสวงอย่างสวยงามค่ะ
คือน้องไม่ได้เรียนนาตสินมานะคะ
คือรำจากใจแล้วน้องเล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟัง
ก่อนลำบอกว่าพี่เมื่อคืนหนูฝันเห็นพญานาค
อกไม้อะอยู่ๆน้องก็แบบรู้สึกแบบจะร้องไห้ออกมา คุณผู้ชมไปดูการลำบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย คือสวยงามจริงๆนะคะแล้วก็การลำเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
มือข้างบนที่แบบทำเป็นแบบ ทำมือเป็นกระดิกกระดิกกระดิกข้างบนเหรอ เหมือนฝนตกมา
แล้วก็มามาพรมอะไรแบบนี้เป็นความเชื่อนะคะเสร็จพิธีปุ๊บนะคะ
ต้องเปิดใจคนนี้เลยค่ะลูกทุ่งสาวลูกสาวพญานาคนี่นะคะธัญญาสยามค่ะ
เปิดตัวคบหาดูใจกับน้องมินดาจนชาวเน็ตพากันแซวนะคะ
บอกว่าแฟนใหม่พี่อ๊อฟน่าคุ้นนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ
เพราะว่าช่วงที่พี่อ๊อฟเนี่ยเลิกกับธัญญาตอนนั้นก็มีข่าวว่ามินดาเป็นมือที่๓
แต่ทั้งคู่ปฏิเสธกันไปไงคะแต่ผ่านไม่นานผ่านมาไม่นาน

เน็ตก็เลยแซวแฟนใหม่น่าคุ้นนะ
งานนี้นะคะน้องธัญญาประกาศเลยว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวค่ะ
หนุ่มนักธุรกิจชาวลาวคุณผู้ชมคนเสื้อขาวอายุยี่สิบสามนะ
อันนี้ก็อายุยี่สิบห้า เออก็มีความน่าคล้ายคลึงเหมือนกัน
ใช่นะคะแต่ที่โพสต์ขำว่ามันมีโพสต์หนึ่ง
หลายคนก็บอกเอ๊ะมันเกิดจากอะไรโพสต์นี้คุณผู้ชม
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำฮ่าโอ้ยอยากหัว
อยากสิหัว ภาษาอีสานก็คืออยากหัวเราะอะไรเงี้ย
หลายคนก็เอ๊ะหนูไปพาดพิงใครหรือเปล่า
ธัญญาบอกพี่เอาจริงหนูถูกลอตเตอรี่หนูเลยอยากหัว
เออไปเจอเรื่องที่มันแบบอดขำไม่ได้จริงค่ะ
ส่วนเรื่องที่ลงรูปบนเรือแล้วอีกคู่น่ะมันเหมือนกันเหลือเกิน
คนเปรียบเทียบน่ะที่เดียวกันนะแม่น้ำเจ้าพญาเหมือนกัน
ธัญญายืนยันบอกว่าของหนูลงรูปก่อนที่สำคัญหนูมีพลุด้วย
คนละโค้งน้ำคนละโค้งน้ำ เออพร้อมกันนั้นธัญญาบอกเลยนะคะ
แบบตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นจะมาเหมือนกันไม่ได้
ใช่นางบอกแบบไม่มีแอปเลยนะคะบอกว่าไม่สามารถร่วมงานกับพี่อ๊อฟพี่มินดาได้
พี่ก็ถามอีกถ้ามีคนจ้างเธอเป็นล้านพี่ไม่มีคนจ้างหนูหรอก
ไม่ต้องจ้างค่ะ เจอไม่ได้ค่ะ ไปฟังคำตอบแบบปั๊วๆเลยค่ะ เออ จ้ะ
ตอบตรงดีกว่าเนอะ ไม่ไม่ต้องตอบว่าร่วมได้ปกติหรอก

ถ้าสมมุติเขาจ้างแบบว่าอุ้ยต้องเอาสามคนนี้ออกรายการเดียวกัน
ไม่มีหรอกหนูว่าไม่มีจริงหนูจะหัวเราะก็ไม่เป็นไร
เพราะหนูอารมณ์ดี

หนูก็งงเหมือนกันค่ะว่าทำไมต้องเป็นที่เดียวกัน
ของหนูสิบสี่กุมภาแล้วหนูก็ลงหนูลงธรรมชาติปกติอยู่แล้วค่ะ

ยืนยันว่าไม่ได้จัดฉากอะไรเลย ใช่ค่ะ

เขาลุยแล้วเนอะ ใช่ใช่ แล้วแล้วเขาผู้ชายก็โอบเอวจริง

เพราะฉะนั้นจะมาเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันไม่ได้
อันนี้น้องธัญญาไม่ได้พูด
แต่ว่าคือความธัญญาน่ะเนาะ

เรื่องมันยังใหม่อยู่จะให้มาร่วมงานยังไง

บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นกับน้องมินดา

จริงเธอไปเสิร์ชดูได้อันนี้ขออ้างอิงพูดได้เนาะ

เธอถามใครบอกพูดได้เนอะพูดได้เนอะแต่คุยกับใคร

ไม่แล้วเราก็คือเรารู้จักทั้งหมดนะแล้วก็แบบไลน์ไปถามมินดา
มินดาก็หัวเราะ พี่อ๊อฟทำไมตอบแบบนั้น
คือพี่อ๊อฟเขาบอกว่าไอ้ภาพที่ลงเรือทั้งหมดเขาทำคอนเทนต์
เขาเตรียมมีคนเตรียมทุกอย่างมาให้
ความรู้สึกจริงแต่ว่าภาพที่ออกมาคือคอนเทนต์
คอนเทนต์แบบโปรโมทเพลงให้มินดา
เพราะอย่างวันนั้นเนี่ยน้องมินดาเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่า
เขาไม่รู้มาก่อนว่าจะมีการมาเตอร์พงเซอร์ไพรส์

ไม่แต่มินดาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเทใจห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ้าวแล้วสรุปเขาเป็นแฟนกันไหมตอนนี้
ทางบ้านงงแล้ว เขายังไม่เป็นแฟน
ว่าทางบ้านงงนี่ก็งงไอ้ไร่อะงงแล้ว

ไม่ก็เลิกธัญญาสิบเก้าสิบเก้าไง